ดูบรรยากาศของงานสวดศพสิบแปดศพนะคะ
จากกรณีที่รถทัวร์สองชั้นพลิกคว่ำนะคะ
ทางด้านแม่ค้าริมทางโค้งมะกรูดหวานจังหวัดนครราชศรีมา

ส่วนที่จังหวัดกาลสินชาวบ้านก็เร่งเตรียมกองฟอน

ที่วัดป่าพุทธมณฑลพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีหัวหน้าส่วนราชการนำโดยนายสนั่นพงษ์อักษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับชาวบ้าน
ญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์เสียหลักพลิกคว่ำ
มาร่วมฟังพระสงฆ์สวดพระอภิษฐรรม
มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลรวมเก้าศพ
จากจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบแปด ศพนะคะ
ส่วนที่บริเวณหน้ามนตบมหามงคลยอดแก้ว
กลุ่มผู้ต้องขังจากเรือนจำกาลสิน
และกลุ่มจิตอาสาก็ยังช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่

ที่วัดป่าพุทธมงคลเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
เตรียมพื้นที่เพื่อก่อกองฟอนเผาศพแบบโบราณ
เพราะว่าเตาเผานั้นมีไม่เพียงพอนะคะ
ก็มีพ่อค้าคหาบดีชาวบ้าน
มอบยางรถยนต์และไม้ฟืนให้กับทางวัด
เพื่อที่จะนำไปใช้ในพิธีชาปนกิจศพเก้าศพ
โดยมีพระราชศีลโสพิษหรือหลวงปู่หนูอิน
เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล
เป็นผู้กำหนดพื้นที่และออกแบบให้ดำเนินการ
ขนบธรรมเนียมโบราณด้วย

ที่วัดดงกระยอมอุดมคุณอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ก็ยังมีอีกห้าศพที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน
จะทำพิธีชาปนกิจในวันเดียวกัน
ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมคือวันนี้นะคะ
เป็นไปตามความต้องการของญาติพี่น้อง
เพราะถือว่าผู้เสียชีวิตนั้นประสบเหตุพร้อมกัน

ให้ไปสู่สุขติพร้อมกัน
โดยที่วัดดงกระยอมอุดมคุณนั้น
ส่วนที่บริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรี ช่วงเนินมะกรูดหวานตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่เป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่นี้นะคะ
ก็ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายซากรถทัวร์ออกจากจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็เริ่มนำสินค้ากลับมาวางขายตามเดิมบ้างแล้ว
นางเกดเรียนกิ่งแม่ค้าที่รอดชีวิตอย่างบุดหวิดจากเหตุการณ์นี้
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่เธอเกิดเหตุประสบเหตุนี้นะคะ
กำลังดูทีวีอยู่ในร้านค้านี่แหละ
รถทัวร์ก็ข้ามเกาะกลางพุ่งชนพัน

ไปแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็บอกว่า
บริเวณนี้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากด้วย
ด้วยลักษณะของทางนี้นะคะมันเป็นทางลงเป็นทางโค้ง

แต่ว่าครั้งนี้รุนแรงมากที่สุดเสียชีวิตมากที่สุดด้วย
หลังจากนี้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็จะนิมนต์พระ
มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนกรณีคนขับรถทัวร์สองชั้นเนี่ยที่บอกว่าเสพยาเสพติดเนี่ย
ก็หลังจากนี้ตำรวจก็จะดำเนินคดี
เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
หลังจากที่พักรักษาตัวก็คือรอเรื่องขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป

ไปสอบถามว่าจะชดใช้ไหวไหมล่ะกับสิบแปดศพ
คือทางบ้านก็บอกว่าประกอบอาชีพคือรับจ้างสานเสื่อขาย
วันถึงจะได้ผืนนึงละผืนละสี่ร้อยบาท
เขาก็บอกตรงว่าแบบไม่มีปัญญาหรอกที่จะมาชดใช้แบบนี้
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้ต่อนะคะ